ช่วงสงกรานแบบนี้ค่ะก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเรา

กาดกาดต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวอิตาเลียนด้วยบาทา
เออกระทืบนี่แหละคุณผู้ชม

เห็นไหมกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

เหมือนกับกาดเนี่ยมุมนี้
คือมาชกอะมากระทืบอะ

ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึก

คนเจ็บเนี่ยคือนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอิตาเลียน
พอเกิดเหตุเสร็จก็ไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยา
ผู้กำกับบอกแบบนี้เรียกทั้งหมดมาสอบสวน
แล้วหนึ่งในกลุ่มกาดเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าต้นเรื่องมาจากการทะเลาะวิวาส

พนักงานร้านไปห้ามแล้วนะแล้วถูกชาวต่างชาติต่อย
ทีนี้เจ็บโมโหก็เกิดอารมณ์ไงสวนไปเหมือนกัน
แล้วก็ถูกชาวต่างชาติจับทุ่มลงกับพื้น
หลังจากนั้นมีคนอื่นมาช่วยก็ชุนละมุนกันแบบนี้
ก็ยอมรับผิดนะแล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ผู้กำกับเนี่ยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ได้ดำเนินคดีกับทางกาดเนี่ย
ข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็เอ่อนอกจากนั้นเนี่ย
ก็กำชับเลยสถานบันเทิงทั่วเมืองพัทยานะ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับนักท่องเที่ยวอีก
ถ้าเกิดว่ามีสถานบริการไหนที่ทำผิดเนี่ย
ระวังเดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายเด็ดขาด
เพราะว่าแบบนี้มันเสื่อมเสียกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศนะ

เกิดมันนำเสนอข่าวไปนี่เขาไม่อยากมากันแล้วแบบนี้นะฮะ หมดเวลา ค่ะ